คุณผู้ชมได้ดูหรือเปล่าดวงจันทร์ดวงโตใกล้โลก
ถูกต้องถูกต้องไปดูกันหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหน
แล้วดวงจันทร์เป็นสีอะไรนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของเรานี่
ดวงโต ใหญ่ไหมแล้วมันก็สีแบบอมแบบแดงหน่อยนะ ใหญ่มากจริง
ใช่ค่ะนะครับมีหลายคนถามว่าทำไมพระจันทร์ถึงเลือดออกล่ะคืนนี้
ไม่ใช่ ดวงจันทร์กลมโตเต็มดวงปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้า
ภาพที่เห็นเนี่ยเชียงใหม่นะครับเมื่อคืนเขาเก็บภาพไว้
โอ้โหคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
ประชาชนที่สนใจเรื่องของดาราศาสตร์ไปรวมตัวกันที่อุทยานดาราศาสตร์
สิมรินทรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็ไปร่วมชมดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลก
เป็นหนึ่งปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่น่าติดตามที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
โดยอุทยานดาราศาสตร์ศิรินทรได้จัดกิจกรรมดูดาวชมจันทร์
คืนดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีสหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติ
ซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนจัดพร้อมกันทั้งสามที่ครับ
ทั้งที่เชียงใหม่นครราชศรีมาและฉะเชิงเศร้า

อ๋อสวยมากสวยมาก
มันเหมือนมันเหมือนไอ้ภาพยนตร์นะที่มีคนน้องขี่จักรยานแบบผ่านดวงจันทร์ไป
นึกออกไหมเออประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ
ก็มีประชาชนไปร่วมชมดวงจันทร์กันล้นหลามกว่าพันคน
แล้วก็ไปถ่ายโซเชียลกันแบบนี้นะครับ
ถ้าใครพลาดไม่ต้องเสียใจ
เพราะว่าเดือนหน้าสิบเก้ากุมภาพันธ์คืนวันมาคบูชา
คุณผู้ชมทุกคนจะได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงใกล้โลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็ลองติดตามดู สิบเก้า กุมภาพันธ์เดือนหน้า
สวยงามจริงคือตอนแรกเนี่ยคุณคุปตนันก็บอกว่า

แต่พอขึ้นไปอยู่บนเขาบนดอยทางภาคเหนือนะ

ถ่ายแบบเมื่อกี้แบบทำตัวเราเล็กนะแล้วแบบใกล้